คุณผู้ชมค่ะยังอยู่ที่เรื่องราวดีๆของตัวเลขนี่แหละนะคะ
เราก็เลยมีมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐกันนะคะ

ไม่มีใครเกินพี่นางสิริพร
ที่ผ่านมาไม่ค่อยเผยเรื่องเฮงให้แฟนได้ทราบนะจ๊ะ
น่าจะยุ่งอยู่กับการทำบุญสร้างวัดค่ะ
แต่แต่คุณผู้ชมค่ะเมื่อวันก่อนค่ะ
ซุ้มประตูสวรรค์เปิดโลกเปิดให้ผ่านแล้วนะคะ
เออโดยในคลิปดังกล่าวนะพี่นาง
พาชมซุ้มประตูพญานาคของวัดป่าสว่างธรรมที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
กำลังถูกตกแต่งอย่างสวยงามเลยแล้วก็กำลังพ่นสีเกล็ดพญานาคอยู่
มีอยู่ช่วงนึงค่ะที่พี่นางเนี่ยจัดให้สำหรับแฟนที่ขอเลขเด็ดกันมา
พี่นางค่ะเดินไปที่รถคันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คุณผู้ชมค่ะ
เป็นรถคันที่พี่นางนั่งมานะคะบอกทะเบียนกันไปเลยนะคะ
กไก่ททงสองสองเก้าศูนย์บุรีรัมย์นี่แบบนี้นะคะ
พี่นางบอกนั่งคันไหนเนี่ยโอ้ยออกคันนั้นแหละนะคะ

บอกแล้วนั่งคันนั้นออกคันนั้น อันนี้ก็ไม่เชื่อนะ
ไม่ได้บอกหวยนะ นั่งคันไหนออกคันนั้นพี่นางบอกแต่เขาไม่ซื้อเอง
ไม่ได้บอกหวยแต่รู้สึกว่าถ้านั่งคันไหนเนี่ยมันออกไง
ไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกเลขอะไรเลยนะแต่ว่านั่งคันไหนออกคันนั้นทุกงวด
จริงเพราะก่อนหน้านี้เคยนั่งรถตู้ป้ายแดงเลขก็ออกรถตู้คันนั้นเลย นะคะ
แต่พี่นางบอกว่าพี่นางไม่ได้ใบ้นะเออนะคะ
ไปดูต่ออีกคนนึงละกันนะคะขาประจำค่ะอย่างพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยคนดีคนเดิมคนนี้นะคะ
โค้งสุดท้ายค่ะสดร้อนพี่มนต์สิทธิ์คุณผู้ชมค่ะ
ไปไหว้พระทำบุญที่วัดจำปาอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลวงพ่อท่านค่ะก็เขียนอะไรไม่รู้คุณผู้ชมค่ะ
ช่วยสังเกตหน่อยค่ะขยับเข้ามาใกล้ช่วยสังเกตหน่อย
อะไรไม่รู้ลงบนฝ่ามือของพี่มนต์สิทธิ์นะคะตามภาพที่เห็นเลย
แฟนค่ะบอกเลยไม่พลาดนะคะเข้ามาคอมเมนต์ถามกันตรง
พี่มีเลขเด็ดอะไรไหมเออแบบนี้
พี่มนต์สิทธิ์บอกเลยค่ะเรื่องเด็ดนะคะเลขเด็ดเนี่ยไม่มีกั๊กอยู่แล้ว
ตอบกลับมาหลายตัวทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
ที่อยากจะเสี่ยงดวงตามบ้างนะอันนี้ไม่ว่าการดวงใครดวงมัน
แต่ว่าทุกครั้งพี่มนต์สิทธิ์ก็จะย้ำตลอดเลยนะคะ
ว่าเสี่ยงโชคอย่างเดียวเนี่ยไม่เคยทำให้ใครรวยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ต่อกันที่อีกหนึ่งดาราสาวค่ะสายบุญเหมือนกัน
คนนี้เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ไปเลยนะคะ
งวดก่อนหน้านี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสามตัวเกือบยกแผง
นับดูคุณผู้ชมค่ะนับนิ้วไม่ได้จริง

ซึ่งอย่างที่เฟี้ยวฟ้าวบอกค่ะทุกบาททุกสตางค์
เธอเอาไปทำบุญสร้างพระที่สถานปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ส่วนใครที่เป็นแฟนคลับแล้วก็นับถือนาคบ่วงบาดเฟี้ยวฟ้าว
ก็ถูกไปตามกันคุณผู้ชมค่ะ
นับพันกว่าคนเลยนะอย่างที่คุณเฟี้ยวฟ้าวเนี่ย
เขาได้ซื้อตามเธอซึ่งหลายคนถามว่าเข้าไปส่องดูอย่างไร
ถึงรู้ตัวเลขแล้วก็ทำไมถึงแม่นอย่างกระจับวางขนาดนี้
เฟี้ยวฟ้าวค่ะเล่าให้บันเทิงไทยรัฐนะคะฟังว่า
พอใกล้วันลอตเตอรี่ออกนะเธอมักจะฝันเรื่องเดิมซ้ำจนจำได้
และทุกครั้งค่ะก็มักจะเห็นพ่อพญานาคแล้วก็ตัวเลข
เธอก็จะแอบเอาไปซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้เนี่ยแบบไม่โพสต์บอกใครอะนะ
ส่วนแฟนที่รู้ค่ะคืออาศัยการสังเกตภาพเอา
หรือคลิปที่เธอโพสต์ลงในยูทูปก่อนวันลอตเตอรี่ออก
อย่างเช่นมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณผู้ชมค่ะเธอเขียนภาพเลขห้า
แล้วทำท่าก้าวข้ามไปงวดนั้นคนไปตีเป็น
คุณผู้ชมถูกกันแบบถล่มทลายล่าสุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
ภาพล่าสุดที่เฟี้ยวฟ้าวลงในเฟซบุ๊กนะคะ
คือภาพที่เธอเนี่ยกำลังถือไอศครีมโคนนะสองแท่งกินอย่างหืออร่อยเลย
โดยนี้ของเธอคุณผู้ชมสังเกตนะทำไมมันมีการแบบจัดวางแบบแปลกๆเนาะนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลยนะคะว่าเสี่ยงโชคได้แต่พอหอมปากหอมคอ
คนจะรวยจริงต้องทำมาหากินเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
สังเกตนะว่าสามท่านนี้ถึงจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ใบ้เลขนะ
แต่ว่าทุกครั้งนี้ก็ตบท้ายว่าคุณผู้ชมค่ะ
ทำมาหากินมันคือการแม่นยำที่สุดแล้วไม่ต้องพึ่งดวง
ใช่แล้วแต่ละคนทั้งสามท่านนี่บอกเลยนะว่างานชุกทำตัวทำงานอยู่ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้น เงินก็ไหลมาเทมาอยู่แล้วเขาไม่ได้หวังแค่จะพึ่งดวงอย่างเดียวนะคะ ค่ะ ถูกจ้ะ